รุนสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้ว
ใครที่เราติดตามชมอยู่นะคะตอนนี้ค่ะเตรียมตัวฟังให้ดี
เพราะว่าช่วงนี้นะคะสุดสัปดาห์อากาศอุณหภูมิต่าง
บริเวณตอนบนของประเทศคือเหนืออีสานกลางตะวันออกจะลดลงเล็กน้อย
รู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพ
แล้วก็ไปผ่อนคลายความหนาวกันที่ภาคใต้นะคะแต่ภาคใต้ก็ต้องกังวลเรื่องฝนเหมือนกัน
ดูข้อมูลกันค่ะจากแผนที่อากาศนะคะก็จะเห็นนะคะว่าพื้นที่ภาคใต้ในระยะนี้เนี่ย
ก็ยังคงมีฝนมีเมฆปกคลุมพื้นที่ดังกล่าวก็เนื่องมาจากว่าอากาศเย็นเนี่ยแผ่ลงมานะคะ
กดทับมามาไล่นะคะไล่ความชื้นไล่ลมทำให้เกิดฝนภาคใต้
ถ้าดูจากเส้นความกดอากาศเส้นสีแดงนี้นะคะก็เป็นเส้นร้อนชื้นร้อนแห้ง
ทำให้บริเวณดังกล่าวนี้นะคะขาดความชื้นนะคะ
เมื่อมีลมในทะเลเนี่ยนะคะมันปะทะกันก็ทำให้เกิดฝนลงมาได้
แล้วก็มีข้อมูลมาว่าสักช่วงประมาณสักวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า จะมีฝนตกหนักภาคใต้
ต้องรอดูว่าเป็นพายุกรอวานหรือเปล่าด้วยนะคะแต่เพิ่งตื่นตนกแต่เฝ้าระวังให้ดีค่ะ
เพราะฉะนั้นดูฝนกันหน่อยว่าเช้าแบบนี้เนี่ยจะมีฝนช่วงประมาณกี่โมงพื้นที่ใดบ้าง
ดูจากพื้นที่ที่มีสีฟ้าสีเขียวเนี่ยนะคะถ้าสีเขียวสีเหลืองสีชมพูนี่คือจะตกหนักหน่อย
แล้วก็จะมีตกต่อเนื่องนะคะนับตั้งแต่แถบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองลงไปจนถึงสามจังหวัดชายแดนเลยค่ะ
ซึ่งสามจังหวัดในบริเวณดังกล่าวเนี่ยจะมีฝนตกค่อนข้างหนักขึ้นพื้นที่เสี่ยงภัยจะมีฝนตกค่อนข้างมาก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือคลื่นนะคะสังเกตสีน้ำเงินเข้มค่ะก็คือคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ห่างฝั่งออกไปบริเวณที่มีฝนตกหนักก็จะมีคลื่นสูงด้วยเพราะฉะนั้นระมัดระวังการเดินทางกันด้วยนะคะ
แต่ว่าใครค่ะอยู่แถบจังหวัดระนองนะคะแนะนำว่าไปเที่ยวผ่อนคลายความหนาวกันแช่น้ำพุร้อนกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาตอนนี้มีปัญหาค่ะ
ก็คือเรื่องของการที่ชาวบ้านบางกลุ่มบางคนนะคะที่จุดไฟเผาต่อสั่งข้าวก็ทำให้เกิดมลพิษขึ้นมา
เราไปดูภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วก็ความกังวลใจกันหน่อยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าเป็นแนวยาวเลยค่ะ
พื้นที่สีดำตรงนี้ชาวบ้านเผาต่อสังทำให้เกิดฝุ่นละอองฝุ่นพิษขึ้นมานะคะ
นี่คือที่จังหวัดนครราชศรีมา ก่อนหน้านี้ทางผู้นำหมู่บ้านพยายามประชาสัมพันธ์ให้ชาวไร่ชาวนาลดการเผาตอสั่งข้าวเพื่อลดปัญหาฝุ่นแล้ว
แต่ว่าบางคนนะคะก็ยังขัดขืนมาตรการนี้อยู่ทำให้ผู้ว่าเมืองย่าโมก็ต้องใช้ไม้เด็ดล่ะค่ะ
ตั้งรางวัลนำจับนะคะสำหรับคนที่แจ้งเบาะแสได้ว่า
ใครเป็นคนเผาต่อสั่งข้าวและต่ออ้อยเนี่ยรับเงินไปเลยห้าพันบาท
คุณผู้ชมฝุ่นเหล่านี้มันก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพทางเดินหายใจด้วยนะคะ ข้อดีของการไม่เผาตอซังข้าวเนี่ยนอกจากช่วยลดฝุ่นแล้วนะคะ ก็ยังทำให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่หลงเหลืออยู่ตาม
ชายทุ่งเนี่ยนะคะ กลายเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีนั่นก็คือปูค่ะคุณผู้ชมเด็กๆออกมาหาปูนานะคะในช่วงหน้าหนาวซึ่งปูนามันมักจะจำศีลขุดรูอยู่ตามท้องทุ่ง
เป็นวิถีของเด็กอีสานนะคะจะไปขุดปูนามากินกันค่ะ
ว่ากันว่าปูนาหน้าหนาวเนี่ยโอ้โหรสชาติดีตัวอวบอ้นใหญ่มันมันนะคะ
รสชาติเข้มข้นกว่าช่วงฤดูอื่นอื่นด้วยเด็กเด็กบอกนะคะว่านอกจากจะได้เมนูอร่อยแล้วเนี่ย
ยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เป็นการเสริมสร้างทักษะชีวิตด้วย
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือถ้าจับได้เยอะน้องเอาไปขายได้เงินมาช่วยลดภาระ
ค่าใช้จ่ายของคุณพ่อคุณแม่กันด้วยนะคะก็เป็นวิถีชาวอีสานนะคะ
ที่น่ารักน่าศึกษากันอีกแบบหนึ่งทำให้เด็กได้มีภูมิต้านทานแล้วก็ได้มีประสบการณ์ชีวิตนะคะ
แต่ก็แนะนำค่ะคุณผู้ชมสำหรับช่วงนี้นะคะใครอยากจะไป อาบน้ำร้อนแช่น้ำร้อนน้ำพุพรรัง
ที่จังหวัดระนองก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะเขามีการให้บริการค่าบริการเนี่ยเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจและที่สำคัญตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนดิฉันขอตัวไปแช่น้ำผู้ร้อนก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้น้ำผู้ร้อนหน้าแช่เท้าแบบอุ่นๆนะ สบายๆขอบคุณคุณชิสาด้วยนะครับ